ผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องคือฮากันพอสมควร
ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องดีนะครับที่เกิดการรณรงค์แบบนี้
แล้วก็ร่วมกันลงขันไอเดียออกความคิดกันอย่างเต็มที่
มีแฟนเพจแฟนเพจหนึ่งเขาหาวิธีการว่าทำอย่างไร
ให้ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ขึ้นไปขับบนทางเท้าหรือฟุตปาท
เราเห็นกันจนชินตานะครับ เรื่องนี้จนคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา

สองมันเป็นการริดรอนสิทธิ์ของคนเดินเท้า

เฮ้ยหลบหลบหลบนะฮะ งงเลยตกใจเออ
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้นะครับเมื่อได้ไอเดียจากเน็ตเขาเอาไปทำฮะ
มีอยู่ สี่ แนวทางมีทั้งได้ผลและไม่ได้ผล

เพราะว่าสังคมออนไลน์เนี่ยแชร์คลิปวิดีโอนี้กันได้ง่าย
ไปแชร์จากแฟนเพจ เฟซบุ๊ค ชื่อ
ลงขันความคิดปฏิรูปประเทศไทย
โอ้โห ผู้จัดนี่นำเอาไอเดียจากเหล่าสมาชิกนะครับ
มาทดลองแก้ไขรถจักรยานยนต์วิ่งบนทางเท้า
บริเวณถนนลาดพร้าวและถนนนวมินทร์ครับ
โดยวิธีการแรกที่ได้ทดลองนำมาใช้นะคะ
ก็คือการให้คนประมาณ สี่ถึงห้า คนเนี่ย

รวมทั้งใส่เสื้อยืดสกรีนข้อความ
ขับขี่บนทางเท้าโทษปรับ ห้าพัน บาท

ที่สุดแล้วต้องให้เหล่าหน้าม้าเข้าไปพูดคุย
ทำความเข้าใจก่อนจะประสบความสำเร็จ
นี่นะฮะ วิธีแรกบอกยืนขวางเลย อืม

ก็ คือไป ติดตั้งป้ายว่าตรงนี้เนี่ยตรงนี้มีกล้องซีซี ที วีอยู่ ปรับห้าพัน
มีกล้อง ซี ซีทีวี คอยตรวจจับอยู่ดูซิว่าเขาจะกลัวไหมคะ

จนกระทั่งเหล่าหน้าม้าต้องเข้าไปยืนชี้แนะ
ว่าหากฝ่าฝืน อาจมี ใบสั่ง ไป ถึงบ้าน เนื่องจากความ เคยชิน ของผู้ขับข
ผู้ขับขี่บางส่วนย้ำว่าบางส่วนนะฮะ
จึง ยอม กลับ รถขณะ ที่บาง คนก็เข็นจูงห้าพันบาท ดูซิว่าเขาจะกลัวไหมครับ

ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ก็จะแบบต้องมีคนไปสะกิด

เห็นไหมว่ายืนขวางกันตั้งห้าคนเนี่ยเห็นไหม
คือคนจะทำผิดพูด ตรง ไม่สนอะไรทั้งสิ้นตรงนี้ มีกล้องซีซีทีวี อยู่

เป็นการใช้เครื่องขยายเสียงค่ะ

คุณกำลังทำผิดกฎหมาย โดยระบุตัวตนอย่างชัดเจน
แล้วก็ผู้จัดเนี่ยทำยกผู้จัดทำยกเหตุผลขึ้นมานะคะ
บอกว่ามีประชาชนร้องเรียนเข้ามาเป็นจำนวนมาก
พบว่าวิธีการนี้โต้งๆใส่หน้าแบบนี้ได้ผลค่ะ
แต่มันได้ ผล โดยที่ เจ้าหน้าที่ต้องอยู่ตรงนั้นไงการ ร้องทุกข์จากประชาชนเป็น ที่เรียบร้อย แล้วครับ
ต้องมีคนไปยืนบอกไปโฟนออกโทรโขงอยู่
ค่ะ ซึ่งอันนี้อาจจะใช้ เจ้า หน้าที่เยอะนะ ฮะ กลับ รถดีกว่าไหม
ส่วนวิธีการสุดท้ายนะครับ สมาชิกเขาเสนอไอ เดียแบบนี้ฮะ หน้าม้าของเรา เรียกวินมอเตอร์ไซค์ไปส
หากเราใช้ บริการวิน จักรยานยนต์ ซึ่งมันใกล้มากถ้าเขาขี่บนทางเ
และพบว่าผู้ขับขี่ได้พาขี่บนทางเท้า
ให้เราขอร้องพี่วินว่าอย่าทำ
พร้อม เสนอ ว่าจะ จ่ายค่า โดยสารเพิ่มให้อีก วิธี การ นี้จะ work หรือไม่

พบว่าวิธีการเหล่านี้ได้ผลเกินคาด
เพราะว่าอะไรฮะพี่บินบอกโอเค ดีมากจ่ายเพิ่มไป
ทั้งนี้นะครับพรบจราจรพุทธศักราช
ว่าด้วยการห้ามเดินรถบนทางเท้า
บอกว่ามีกระ กระทำผิดเนี่ยมีโทษปรับนะครับ
ตั้งแต่ สี่ร้อย ไปจนถึง หนึ่งพัน บาท
พอพี่วินได้ เพิ่มอีก สิบ บาท ไปเลย ทีเดียว Liquid มอเตอร์ไซค์ ไปซอย ซอยหนึ่งซื
ก็เป็นเรื่องที่ ต้องช่วยกันแหละนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ จะ ให้ วิน มอเตอร์ไซค์ รับจ้างมากๆถ้าเขาขี่บนทางเท้า แต่เราจะ ลองเรียกแล้ว บอกให้เขากลับ รถซึ่งเป
จะมารับเงินเพิ่มขึ้นอย่างเดียวคงไม่ได้
น้อยการเกิดแคมเปญแบบนี้ก็เป็นการสร้างการตระหนักรู้
สำหรับผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะว่า